เรื่องของผู้ดูแลสิทธิประโยชน์การผลิตเสื้อแข่งทีมชาติไทยนะครับ

ก็ได้เปิดโอกาสให้หลายบริษัทนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงต้นปีหน้าครับ
จากการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศให้ผู้สนใจเสนอแผนบริหารสิทธิประโยชน์
พร้อมผลตอบแทนและเงื่อนไขสินค้าและสินค้าที่ระลึกของสมาคมจำนวน สาม กลุ่มสินค้านะครับ
ก็คือชุดแข่งขันลูกฟุตบอลและสินค้าที่ละลึก
และมีผู้เสนอแผนจำนวน สี่ รายที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ได้เข้ามานำเสนอรายละเอียดของแผน
และตอบข้อสักถามแก่คณะกรรมการเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และได้รายงานให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทราบ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ
สินค้าที่ระลึกกลุ่มแรกก็คือชุดแข่งชุดซ้อมชุดลำลอง
ชุดเดินทางถุงเท้ารองเท้าของนักกีฬาทีมชาติไทยทุกชุด
รวมถึงเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยเสื้อที่ระลึกของสมาคมนะครับ
เพื่อจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วไป
ผู้ได้รับสิทธิ์ผลิตสินค้าก็คือบริษัทวาลิกสปอร์ตจำกัด
โดยจะเริ่มผลิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้า
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้า
ส่วนผลตอบแทนที่บริษัทวาลิกสปอร์ตจำกัดเสนอให้แก่สมาคมนะครับ
เป็นวง เงิน สี่สิบ ล้านบาท
และผลิตภัณฑ์กีฬาอีก หกสิบ ล้านบาทครับ
ตัวต่อมาก็คือผู้รับสิทธิ์เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายฟุตบอล

ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลให้การรับรองนะครับ
ผู้ชนะการประมูลก็คือ จำกัด
โดยเงื่อนไขที่เสนอให้แก่สมาคมนะครับเป็นวงเงินปีละ สิบเอ็ด ล้านบาท
รวม สี่ ปีมูลค่า สี่สิบสี่ ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินสดปีละ หนึ่ง ล้านบาท และผลิตภัณฑ์ สิบ ล้านบาท
สุดท้ายนะครับคือสินค้าที่ระลึกอื่น
เนื่องจากไม่มีผู้เสนอแผนเพื่อขอรับสิทธิ์ดังนั้น

ดังนั้นบริษัทแพนบีมีเดียผู้ดูแลสิทธิประโยชน์สมาคมกีฬาฟุตบอล
จะรับไปดำเนินการเอง
ทั้งนี้การพิจารณาคัดเลือกผู้รับสิทธิ์ในครั้งนี้
นะครับคณะกรรมการใช้หลักเกณฑ์พิจารณา
โดยให้ความสำคัญแผนงานที่นำเสนอ

และได้เปิดโอกาสให้ผู้เสนอแผนได้นำเสนอข้อมูลต่างๆ
ซึ่งการพิจารณาเป็นไปด้วยความเป็นธรรม
แก่ผู้เสนอแผนทุกรายครับ
มาทำความรู้จักกับบริษัทวาลิกสปอร์ตกันนะครับ
ปัจจุบันมีนายวิสานวรรณศักดิ์ศรีสกุล

เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน เก้าสิบเก้า
ส่วนรายชื่อกรรมการ สี่ คนนะครับประกอบไปด้วยนายพลัสสิริกุลพิสุทธิ์นายวิสารวณศักดิ์ศรีสกุล นางนงลักษณ์โกวัฒนะ และนางพิมลสิริศิวัฒน์กิตติสุข วอลิกสปอร์ตจำกัดนะครับเริ่มต้นธุรกิจ

เสื้อกันยุงและจีวอนกันยุง
ก่อนที่ในปี สองพันสิบสี่ จะเริ่มจับธุรกิจเสื้อผ้ากีฬา
โดยเริ่มจากการสนับสนุนสโมสรลีกไทย
รวมถึงเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันกรุงเทพมาราธอนในปีเดียวกัน

และผลิตเสื้อสโมสรในหลีกไทยจำนวน ยี่สิบ สโมสร
รวมถึงสโมสรในประเทศมาเลเซียและลาวด้วยนะครับ
ส่วนข้อมูลทางการเงินของบริษัทวาลิกซ์นะครับ
เบื้องต้นมีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท
ข้อมูลทางการเงิน สอง ปีหลังสุดนะครับ
หลังจากเริ่มจับธุรกิจกีฬาของวาลิกซ์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันสิบ
มีกำไรสุทธิประมาณ สามจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกำไรสุทธิประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท

จะเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ